ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุระทึกเกิดขึ้น
ทางสามีใหม่ของยายเนี่ยนะคะฉุดหลานสาววัยสิบห้าปี
ข่มขืนในกระท่อมร้างแล้วโอ้โหน้องผู้หญิงอะนะ
ก็หวาดกลัวค่ะสติเตลิศไปหมดเลย
ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปจะช่วยเหลือนะเปิดผ้าใบไปนะ
ตำรวจโดนยิงสวนมาทีนี้ตำรวจก็เลยต้องยิงสวนกลับเข้าไป
โดนคนร้ายได้รับบาดเจ็บนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
พื้นที่อำเภอบ้านดุงค่ะตำรวจสภดงเย็นเนี่ย
เขาได้รับแจ้งบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยนะฉุดเด็กหญิงวัยสิบห้าปีเนี่ย
ขึ้นรถกระบะแล้วก็หนีไปจากร้านขายของชำในหมู่
จากหมู่บ้านโนนสีทองที่ตำบลอ้อมก่อ
แล้วคนที่ฉุดไปเนี่ยนะเขามีอาวุธปืนสองกระบอก
เด็กผู้หญิงวัยสิบห้าที่โดนฉุดไปเนี่ยขอเรียกว่าน้องน้ำตาลละกันคุณผู้ชม
มีศักดิ์เป็นหลานสาวของคนร้ายแล้วน้องน้ำตาลเนี่ย
ถือว่าเป็นเด็กหน้าตาดีเป็นรัมเมเยอร์ประจำโรงเรียนค่ะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายเท้านกนายเท้านกเนี่ย
เป็นชาวลาวอายุห้าสิบสี่ปีแล้วก็เป็นสามีใหม่ของยายคนนี้เลยที่ฆ่าตายอยู่เนี่ยค่ะ
นายเท้านกเนี่ยนะพาน้องน้ำตาลเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศที่กระท่อมร้าง
ริมห้วยสงคราม แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งก็ไปปิดล้อมจะจับกลุ่มนายเท้านก
ตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่กำลังจะบุกเข้าไปในกระท่อมเนี่ยกำลังตลบไปจะไปตรวจสอบข้างใน
ปรากฏว่านายเท้านกอยู่ในกระท่อมนะยิงปืนสวนออกมานัดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องป้องกันตัวยิงสวนกลับเข้าไปค่ะแล้วกระสุนเนี่ยก็ไปถูกข้อมือ
ไปถูกคางของนายเท้านกได้รับบาดเจ็บสาหัสทีนี้พอเปิดเข้าไปดูในกระท่อม
เจอแต่นายเท้านกอ้าวแล้วน้องน้ำตาลหายไปไหน น้องน้ำตาลเนี่ยนะคะ
วิ่งหนีออกมาช่วงที่นายเท้านกนอนหลับคือก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงที่กระท่อมแห่งนี้อีกนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยไปสอบถามกับทางคุณแม่ของน้องน้ำตาล
แม่เล่าให้ฟังนะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่นายเท้านกเนี่ยข่มขืนลูกสาวไปสองครั้งแล้ว
แล้วจะข่มขืนอีกรอบที่สามนะลูกสาวก็พยายามฉวยโอกาส
ช่วงที่นายเท้านกนอนหลับอยู่ลูกก็วิ่งหนีออกมาเลย
พอลูกกลับมาถึงบ้านสติลูกตะเลิศไปหมดเลย
พ่อแม่บอกนะว่าพอลูกมาถึงบ้านไปหลบใต้เตียงนั่งตัวสั่นกอดเข่า
แล้วก็พูดแต่กลัวกลัวกลัวเขาจะฆ่าหนูแม่เขาจะฆ่าหนู
แล้วลูกบอกกับแม่ด้วยนะว่าถูกนายเท้านกข่มขืนแล้วก็ขู่จะยิงทิ้ง
ทีนี้ค่ะเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นแม่ของน้องน้ำตาลบอกว่า
มันเกิดมาจากแม่คือหมายถึงยายของน้องน้ำตาลเนี่ยนะคะ
พาคนไม่ดีเข้าบ้านคือนายเท้านกนี่แหละ
และนายเท้านกเขาก็ขู่ด้วยนะเดี๋ยวจะฆ่าทุกคนที่ขัดขวาง
ทำให้แม่ของน้องน้ำตาลตอนนี้ก็กลัว
กลัวว่าถ้าเกิดนายเท้านกได้รับการประกันตัวออกมาโอ้โห
ครอบครัวเธอจะปลอดภัยไหมอยากให้ตำรวจดำเนินคดีเรื่องนี้ด้วยนะคะ จากที่ว่าจะข่มขืนครั้งที่สามแล้วก็ถึงจะฆ่าแล้วก็มาเปลี่ยนว่า ตอนเช้าจะมาส่ง แต่ลูกก็ขี่รถหนีไปให้ไกลเลย หนีไปให้ไกล ก็จะมาฆ่าคนในครอบครัว แต่มันอาฆาตแค้นคนที่ให้กีดกัน หาน้องใช่ไหมจ้ะ อาฆาตแค้นที่กีดกัน
เป็นอะไรถ้าที่เป็นแบบนี้ก็คือแม่
แม่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้
แม่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบนี้
มันคือคือบอกลูกเขาตลอดว่าให้โทษแม่
ที่เฮ็ดให้มันที่เฮ็ดให้ลูกนี่ถูกข่มขืน
เฮ็ดให้มันนี่ที่บีบให้มันนี่มาข่มขืนลูกเขา

นักต้องให้ได้ออกมาเลย
อยู่สดใจเวรกรรมในคุก
โอ้โหตอนนี้น้องน้ำตาลก็บอบช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
แม่บอกว่าน้องน้ำตาลจริงก็ไปตรวจไปตรวจร่างกายแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ตอนช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองเนี่ย
แม่จะไปที่โรงพยาบาลไปฟังผลการตรวจร่างกายของลูกเบื้องต้นก่อน
แล้วก็จะฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลด้วย
พ่อแม่บอกว่าพอเห็นลูกสาวเป็นแบบนี้
ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเพราะแม่บอกว่าสงสารลูกสาวเหลือเกิน
อย่างน้อยเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำเรื่องของการดูแลการเยียวยา
สภาพจิตใจเพราะว่าเหมือนกับน้องอยู่ในอาการซึมเศร้าแล้วก็หวาดกลัวนะคะ
ส่วนทางด้านตำรวจสภดงเย็นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปยื่นคำร้องฝากขังต่อศาล
ถ้าเกิดว่าสารรับคำร้องฝากขังนายเท้านกที่หลบหนีมาอยู่เมืองไทยเป็นสิบปี
ไม่มีเอกสารอะไรเนี่ยนะนายเท้านกเนี่ยจะต้องอยู่ในการควบคุมของราชธรรม
แต่ถ้าเกิดสารไม่รับคำร้องเนี่ยนายเท้านกก็ต้องอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อ
แล้วตัวนายเท้านกเองคือด้วยความที่เขาโดนตำรวจยิงสวนไง
ได้รับบาดเจ็บทั้งที่ข้อมือแล้วก็เข้าที่ปลายคาง
อาการก็ยังสาหัสอยู่ ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานียังพูดไม่ได้นะคะ ครับ